ยังคงเดินหน้านโยบายอย่างเต็มกำลังนะครับ
ก็จะเห็นหลากหลายนโยบายที่คลอดออกมา
ล่าสุดวันนี้คอรมอมีมติครับ
ลดค่าโดยสารรถไฟฟ้า

สำหรับสายสีม่วงแล้วก็สายสีแดง
ท่ามกลางคำถามที่หลายคนมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วเอาเงินส่วนไหนมาชดเชยกับรายได้ที่หายไป

ตั้งแต่รัฐบาลเพื่อไทยภายใต้แก่นำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
เข้ามาบริหารประเทศผ่านไปเพียงหนึ่งเดือนก็เร่งทำผลงานอย่างเต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นการลดค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันดีเซลและเตรียมที่จะลดราคาน้ำมันเบนซิน
ให้เท่ากับดีเซลภายในสิ้นปีนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่
ล่าสุดครม.มีมติลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าสองสายคือสายสีม่วงช่วงเตาปูนคลองบางไผ่สิบหกสถานี
และสายสีแดงช่วงบางซื่อตลิ่งชัน สิบ สถานี และช่วงบางซื่อรังสิต สี่ สถานี
ให้เหลือ ยี่สิบ บาทตลอดสาย ก็เริ่มต้นรู้สึกพรุ่งนี้หรือคืนนี้เที่ยงคืนอะไรสักอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวท่านสุริยะแถลงเอง
นะครับอะไรทำได้ทำก่อนสายไหนทำได้ทำก่อนจุดใหญ่คือว่ายี่สิบบาทอะนะครับก็ประชาชนก็ได้ก็ได้ประโยชน์นะครับอะไรทำได้เราทำก่อนก็ถือว่าเร็วกว่า แต่ว่าบางคนอาจจะมีความคาดหวังว่าต้องทำทั้งหมดทุกอย่างในเวลาเดียวกันวันนี้ก็ทำได้แค่นี้ก็ทำก่อนประกาศก่อนพี่น้องจะได้ได้ใช้ก่อนในอัตราที่เหมาะสมนะครับ
การลดราคาเช่นนี้ทำให้มีคำถามว่า
จะเป็นภาระต่องบประมาณแผ่นดินหรือไม่
เพราะจะต้องชดเชยส่วนต่างที่หายไป
ที่สำคัญคือจำนวนผู้โดยสารของทั้งสองสายนี้

ไม่น่าจะเพียงพอในการเลี้ยงตัวเอง
แต่เจ้ากระทรวงยืนยันหนักแน่นว่า
โครงการนี้จะไม่เป็นภาระงบประมาณ
เพราะมั่นใจว่าจะมีประชาชนมาใช้บริการเพิ่มขึ้น

ที่สำคัญคือกำลังหาช่องทางเพื่อเจรจากับเอกชน

หากเป็นไปตามแผนปีหน้าอาจมีข่าวดีเพิ่มขึ้น
แต่เนื่องจากว่าสัมปทานต่างๆนั้นในสายไม่ว่าจะเป็นสีเหลือง
สีชมพูสีเขียวนะครับ
หรือแม้กระทั่งสายสีน้ำเงิน
ทางรัฐบาล ได้ให้

ดังนั้นต้องใช้เวลาเจรจา
เรายังไม่มี กฎหมาย
ที่จะไปสามารถเจรจามีอำนาจต่อรองกับทางเอกชนได้
แต่ในขณะนี้นะครับ ทางกระทรวงคมนาคม
จะมีการผลักดันพรบตัวร่วม
และพรบระบบราง
เพราะในเนื้อหาสาระของพรบนี้
จะสามารถ ให้ทางกระทรวงคมนาคมตั้งกองทุน
เพื่อไปชดเชยให้กับผู้ประกอบการ
เพราะเราถ้าเรามีกองทุนนี้ขึ้นมา
การเจรจากับผู้ประกอบการก็จะง่ายขึ้น
แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน
นับว่าเป็นสิ่งที่ดีแต่ก็มีคำถามว่า
แล้วใช้งบประมาณชดเชยตัวเลขเท่าไหร่ต่อปี
และจะเอางบประมาณส่วนไหนมาโปะส่วนนี้
ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องชี้แจงให้ประชาชนทราบ
ไม่ใช่แค่บอกว่ามีงบมาชดเชยแน่นอน
แต่ไม่บอกแหล่งที่มาเหมือนกรณีเงินดิจิทัล
ถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังเป็นการเมืองแบบคลุมเคลือ
ที่ยังไม่ตรงไปตรงมา
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน